ขันฟุตบอลไทยลีกหลายคู่ด้วยกันนะครับคู่สำคัญก็คือ
ดาร์บี้แมชทางภาคอีสานนะครับบุรีรัมยูไนเต็ดจะเปิดบ้าน
พบกับนครราชศรีมานะครับรวมถึงหลายหลายคู่ด้วย
มีหลายคู่ให้ติดตามกันเลยนะครับไปดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ
ก็การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับเกมนี้ก็เป็นนัดที่แปด
ประจำวันอาทิตย์นะครับคู่ที่น่าสนใจที่ช้างอารีน่านะครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชศรีมา
ทีมอันดับสิบเอ็ดที่มีแปดแต้มจากเจ็ดนั้นนะครับ
เจ้าบ้านของอเล็กซันเดอร์กามานะครับ
ล่าสุดนั้นก็บุกไปชนะการท่าเรือ เอฟ ซี สองต่อศูนย์
เกมนี้จะยังไม่มีดีกาวแนวรับชาวบาซิลที่เจ็บยาว
ก็จะนำโดยสุปโชคสารชาติพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ
แล้วก็สุประชัยใจเด็ดแล้วก็ไมคอน
กองหน้าต่างชาติที่พร้อมกลับมาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในนัดนี้ครับ ครับ

โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกุญสือของนครราชสีมานะครับ
เกมล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดศูนย์ต่อสอง
เกมนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับ
ก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอลอเวน่าอาเปียคูบี้
แล้วก็อามาดูออโตล่าก็เป็นตัวลุก

การที่ผ่านมาก็ที่บ้านของบุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์เนี่ยแพ้ให้กับนครราชสีมาหนึ่งต่อสองนะครับ
ส่วนเลขสองมาเล่นกันที่นครราชศรีมานะครับ
เป็นบุรีรำที่บุกมาเอาชนะได้สามต่อศูนย์นะครับ
บุรีรัมย์เองก็หวังที่จะล้างตาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ

ที่มีสิบเอ็ดแต้มจากเจ็ดนั้นนะครับ
พาทีมกลับมาอยู่ในกลุ่มบนเก็บใช้ชนะสามนัดติดต่อกัน
เกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับ
หลักก็ยังฟูลทีมนำโดยทิศิพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอานันต์

ควงคู่กับแฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดสในแดนหน้านะครับ ครับ
ส่วนโคเตี้ยสะสมพบประเสริฐของชลบุรีครับ
เกมล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะสุพรรณบุรีหนึ่งต่อศูนย์
เป็นการเก็บชัยชนะนัดแรกในรอบสามนัดหลังสุดนะครับ
เกมนี้ก็ตัวหลักก็ยังจะเป็นเลโตเคลิสกิจสดากาแมน
รวมไปถึงชิดิคันยุคแล้วก็ยังมีเดนิสมูเลโลด้วยนะครับ

การเจอกันเมื่อรูปการณ์ที่แล้วนะครับ
บ้านของชมบุรีชมบุรีเอาชนะแบงคอกได้หนึ่งต่อศูนย์
ส่วนบ้านของแบงคอกแบงคอกเอาชนะชนบุรีได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ
โปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ
นาฬิกาครับแบงคอกยูเนเต็ดพบกับชมบุรี เอฟ ซี
โปลิสเทโลเอฟซีพบกับราชบุรีมิตรผลเอฟซีครับ
โมงครึ่งเชียงรายยูเนเต็ดพบกับเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับสิบเก้านาฬิกา
ไปต่อที่เรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
แต่นี่เป็นรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ก็จะไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็
ในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเดินทางไปแล้วนะครับ
แต่เมื่อวันที่ผ่านมาก็มีการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญที่แฟนบอลชาวไทยนะครับให้ความสนใจมากนะครับ
ชุดนี้ก็คุมทีมโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับหัวหน้าผู้สอน
รวมถึงก็มีโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทางสตาร์ฟโค้ดรวมถึงนักเตะ ทีมชุดนี้นะครับ
ก่อนออกเดินทางไปทำการแข่งขัน
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
รอบคัดเลือกนะครับที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ซึ่งจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้แล้วเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ซึ่งทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะกุญซือของทีมชุดนี้ก็กล่าวว่า
เรื่องของการเดินทางไปมองโกเลียเรื่องสภาพอากาศแล้วก็อุปกรณ์ต่าง

ที่นั่นก็จะมีการเตรียมทีมฝึกซ้อมประมาณ สี่ถึงห้า วันด้วยกันนะครับ
ซึ่งทางโค้ชโย่งเองก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะทุกคนเลยนะครับ
ก็มีเวลาเตรียมทีมน้อยแต่ก็ยังเชื่อมั่นในนักเตะชุดนี้นะครับ
นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนัดแรกพบกับเจ้าภาพเลยนะครับมองโกเลีย
แล้วก็ยี่สิบแปดตุลาคมแข่งขันสิบสี่นาฬิกานะครับ
พบกับสปปลาวแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
สิบนาฬิกาก็จะพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ
ก็ส่วนควันหลงเกมเจลีกเมื่อวานนี้นะครับ
ไทยดาบี้นะครับระหว่างโยโกฮามาเอฟมารินอส
ของธีรทรบุญมาทันนะครับเปิดบ้านแซงเอาชนะ
คอนซาโดเล่ซัปโปโรของชนาธิปสงกระสินไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
หลังจบเกมทางชนะทิพย์ได้โพสต์รูปคู่กับธีรทรนะครับ
ลงในเฟซบุ๊คพร้อมข้อความว่าเจอกันปลายปีครับ
ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าอาจจะไปเล่นให้กับทีม
ชาติไทยชุดใหญ่ในศึกอาเซียนคัพนั่นเองนะครับก็รายการ
นี้จะแข่งขันในวันที่ห้าธันวาคมถึงหนึ่งมกราคมปี
หน้านะครับที่ประเทศสิงคโปร์โดยทีมชาติไทยก็จะอยู่ใน
กลุ่ม เอ ร่วมกับเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็อีกทีม
ที่มาจากรอบเพย์ออฟนะครับนั่นก็คือบรูไนหรือว่าตีมอร์เลสเต้นั่นเองนะครับ